สวัสดีครับคุณวรปักเหรอ ครับ
ใช่ครับเจครับแล้วก็มีน้องโบ้ด้วยนะครับสองคนนะครับ

ก็มันมีข่าวชัดเจนแล้วผมผมต่อเนื่องจากที่ที่สื่อเขาสัมภาษณ์ไปแล้วแล้วกันนะครับ
ถึงการตัดสินใจกลับมาที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งในครั้งนี้นะครับ ครับ
แต่ว่าณวันนี้บนหน้าจอทีวีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คงจะต้องพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่า
แต่ว่าณตอนนี้เวลามันเปลี่ยนครับความคิดเปลี่ยน
ทำไมถึงคิดว่าจะต้องกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ถามพวกเราในที่อยู่ในวงการโดยเฉพาะวงการฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
การมันย่ำแย่คือผมเนี่ยผม ต้องการที่จะให้ ผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยทำงานให้เต็มที่
เราก็ไม่ได้ไป วิพากษ์วิจารณ์หรือ ตำหนิติติงอะไรต่างนะฮะ
พยายามที่จะอยู่นิ่งแล้วก็บางคราวก็ให้ให้กำลังใจแก่ทีมฟุตบอล
ซึ่งทีมฟุตบอลก็ถือว่าเป็นทีมของชาติเรานะครับเราก็ต้องให้กำลังใจนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว
คือหมายถึงว่า เราปล่อยให้สถานการณ์มันย่ำแย่ดำดิ่งลงไป
คือตอนนี้ต้องต้องยอมรับนะต้องยอมรับคือไม่ใช่ผมคนเดียว
พวกที่อยู่ในวงการฟุตบอลแล้วก็แฟนฟุตบอลทั้งหลายเนี่ย
ทั้งในโซเชียลแล้วก็ในแฟนฟุตบอลทั่วไปเนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเศร้าใจอย่างมากในความตกต่ำของ ฟุตบอลบ้านเราในปัจจุบันนี้นะ
มันเป็นทั้งเรื่องของลีกและเรื่องของทีมชาติด้วยนะครับ
คือเรื่องของหลีกเนี่ยสมัยสมัยที่คณะของผมดูแลอยู่เนี่ย
มีแต่ทีมที่จะเข้ามาสมัครเข้ามาขอขอเล่นในในโซนนั้นโซนนี้
ในหลีกภูมิภาคเนี่ยแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีจังหวัดที่จะเข้ามาขอเล่นกันอยู่ตลอดเวลา
ลีกของเราเนี่ยทีมใหญ่เนี่ยเริ่มถอนทีมกันแล้วนะครับ
เริ่มถอนทีมแล้วเริ่มหยุดทีมเริ่มเอ่อยุดเอ่อเริ่มเอ่อยุบทีมนะฮะเริ่มเอ่อ
เลิก ส่งเข้าแข่งขันแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวิกฤตแล้วนะครับ
ผมผมไม่ผมผมคงต้องพูดรวมไปถึงหลีกรากย่าเนี่ยตอนนี้กำลังจะตายกันหมดแล้วนะครับ
มีแต่พักทีมถอนทีมนะครับเอ่อหรือไม่งั้นก็เลิกส่งคือยุบทีมไปเลยอะไรลักษณะอย่างนี้นะ เพราะเพราะโอเคครับอันนั้น
เพราะว่าเขาเขาเขาอยู่ไม่ได้จริงเพราะว่าความเป็นธรรมในเรื่องของการแบ่งสิทธิประโยชน์อะไรต่างเนี่ย
มันไม่มันไม่ได้เกิดขึ้นทั้งทั้งที่สิทธิประโยชน์เนี่ยผมต้องพูดต่อนิดหนึ่งนะว่า
ทิ้งมรดกก้อนใหญ่ไว้ให้เลย
ไม่รวมถึงโตโยต้าไม่รวมถึงลิขสิทธิ์จากโตโยต้า
จากเบียร์ช้างจาก เมืองไทยประกันภัยนะ
แล้วก็มีอีกหลายบริษัทนะฮะที่ที่ผมไม่ได้ไม่ได้เอ่ยทั้งหมดนะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่อง เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ผมคิดว่าเราเราอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว ทีมชาติเราเนี่ย ครับโอเค
ทีมชาติเราตอนปัจจุบันนี้นะทีมชาติเราเนี่ยอย่าพูดว่าเราเป็นแชมป์คือคือ
คือเราเราไม่ได้ไม่ต้องพูดอย่างผิดหวังว่า
ตอนนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าอาเซียนแล้วไม่ได้เป็นแชมป์อาเซียนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนี่ยทีมระดับเด็กๆเนี่ยนะฮะทีมระดับเด็กๆเนี่ยทีมกลุ่มอายุสิบหกปีสิบเก้าปี
ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย

ไปแพ้แม้กระทั่งทีมกัมพูชา
ซึ่งอีกหน่อยผมไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ก็มีการพูดคุยกัน
จะลงแล้วผมอยากจะให้ให้สนับสนุนคนรุ่นใหม่เข้ามา
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมมีความรู้มีประสบการณ์อย่างนี้ไม่ออกมาพูด
ถ้าไม่ออกมาพูดออกมาทำอะไรตอนนี้เนี่ยมันมันมันคงคงจะเราเราทนไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่สมาคมเขาประกาศว่าจะมีการเลือกตั้งในเดือนหน้า
วันที่สิบสองเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยผมได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้น
เป็นการทำให้เกิดความหวังขึ้นมานะครับ
ของคุณบรวีมันมีข่าวน่าจะทราบดีอยู่แล้ว

ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับที่บางข้อที่ตอนนี้อาจจะติดอยู่
อันนี้มองว่าแฟร์ไม่แฟร์ครับ
อันนี้ก็คงไม่แฟร์อย่างยิ่ง
แล้วก็เป็นเรื่องที่ออกกฎระเบียบแรงต่างมาเพื่อจะสกัดกั้นผม
ความจริงแล้วเนี่ยความจริงเราต้องช่วยกันส่งเสริมในเรื่องที่จะช่วยมาช่วยกันทำงาน
แต่ว่าถ้าออกกฎระเบียบอย่างนี้ออกมาเนี่ย
มันเป็นการสกัดกั้นโดยเฉพาะโดยตรงกับผมเลย
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันมีเงื่อนงำนะเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ
แล้วก็ผมอยากจะ เรียนท้วงติงไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทย
ผมกำลังจะหาโอกาสเข้าไปพบกับท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ว่าเนี่ยท่านเป็น ผู้ที่ ตั้งใจทำงานอย่างมากนะครับ
ตั้งใจที่จะสนับสนุนส่งเสริมกีฬาอย่างมาก
แต่ว่าเรื่องกฎระเบียบซึ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อปลายปีนี้เองนะครับ
ที่ที่ที่การกีฬารับรองเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านอาจจะมองข้ามไป
ในกรณีที่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงครับ
ถ้าเกิดอยากจะกลับมาพัฒนาวงการฟุตบอลจริง ผมว่าให้ให้ผม
ตรงนี้ก่อนว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย มันผ่านไปไม่ได้นะครับ มันผ่านไปไม่ได้ได้ได้ครับ
กฎหมายเนี่ยกฎหมายหลักเนี่ยพรบกีฬาเนี่ยก็มีระบุไว้ชัดเจน
ว่าคุณสมบัติเนี่ยต้องไม่เคยได้รับผู้ไม่ได้ต้องไม่เคยได้รับโทษ
จำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก
เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดระหูโทษ
แต่ว่าสมาคมเนี่ยไปแก้ไขเพิ่มเติมนะข้อบังคับของสมาคม

สมมุติว่าส่งเข้าไปแล้วมันขัดกับกฎหมายหลักเนี่ยนะครับ
หรือข้อบังคับหรือมาตรา
หลักที่พรบกีฬากำหนดไว้เนี่ย
เขาจดทะเบียนให้ไม่ได้นะครับ
เนี่ยผมเคยตกระกรรมลำบากมาแล้ว
ในเรื่องที่ถูก สโมสรฟ้องร้องนะครับว่า
เราไปจดทะเบียนเนี่ยเราไปแก้ไขข้อบังคับ
ความจริงเราไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยฟีฟ่าสั่งให้เรา
ปรับปรุงแก้ไขข้อบังคับของสมาคม
ให้ได้มาตรฐานเป็นสากล
เราก็ดำเนินการตามนั้นทุกอย่าง
แล้วเราก็ยื่นนะครับเราก็ยื่นไปที่
กรมการปกครองซึ่งสมัยนั้นเนี่ย
นายทะเบียนเนี่ยก็คือกรมการปกครองนะครับ
อธิบดีกรมการปกครองนะครับ
อธิบดีทางทางกรมการปกครองเนี่ยก็ดูว่า

ของสมาคมฟุตบอลก็เหมือนกันเหมือนกับที่

ก็ส่งส่งไปให้กรมการปกครอง
กรมการปกครองก็ดูว่าเอ๊ะข้อไหนที่
ไม่สอดคล้องหรือไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายแพ่งผ่าน
ที่ว่าด้วยสมาคมกีฬาอะไรต่าง
ก็ทักทวงนะก็มีการให้ไปแก้ไขอะไรต่าง

ถ้ามันไปขัดกับกฎหมายหลักเนี่ยเขาตรวจให้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย
ผมถึงอยากจะพูดให้ชัดเจนว่า
ตรงนี้เนี่ยผมก็คงจะไป อุทธรณ์ท้วงติง
กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ผมก็จะหาเวลาไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าว่า
อันนี้เนี่ยมันเอ่อมันมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้แล้ว
อย่างนี้ก็คงจะต้อง ดูแลแล้วก็
ต้องรับข้อสังเกตคำอุทธรณ์ที่ผมคิดว่า

เพราะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ
พอมีเวลาที่จะต้องเข้าไปแบบชัดเจนตอนไหนครับ
เพราะว่าวันที่เจ็ด เจ็ดถึงสิบ เขา เขารับสมัครกันแล้วนะครับครับ

เพราะว่าถ้าไปสมัครอาจจะอาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติตรงนี้ก่อนครับคุณวรวี เอ่อ
ผมคิดว่าผมก็คงต้องสมัครนะครับ
นี้ว่ามันมันติดขัดยังไงเนี่ย
ผมก็คงจะต้องไปพูดคุยกับทางการกีฬานะครับ
แล้วก็ก็ลองดูว่าจะทำยังไงได้
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันขัดต่อข้อกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ

เราเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่าทางกรมการปกครองก็ไม่จดให้เราหรอก
ถ้าเราทำอะไรหรือไปแก้ข้ออะไรที่ไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับ
สุดท้ายครับวรวีครับคำสุดท้ายจริงครับ
ขอตรงนี้เลยว่าโอกาสสุดท้ายตรงนี้ก่อนนะครับ
ก่อนที่จะเปิดตัวแล้วว่าโอเคลงแน่แหละ

สิ่งที่คุณระวีอยากจะสื่อสารนะครับทั้งหมดเลยกับการกลับมาในครั้งนี้
แล้วก็ คะแนนเสียงที่ที่ได้มาจากสโมสรสมาชิกส่วนหนึ่งที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจเราบ้างครับ

ก็ผมผมกับแฟนฟุตบอลแล้วก็สโมสรสมาชิกเนี่ย
ผมคิดว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยแฟนฟุตบอลเองเนี่ย
ผมคิดว่าไม่มีใครมีความสุขนะฮะในปัจจุบันนี้นะครับ
สโมสรสมาชิกเช่นเดียวกันนะครับ
ผมคิดว่าถ้าคิดว่าผมสามารถที่จะมากรอบกู้สถานการณ์นะครับ
พลิกฟื้นวิกฤตที่กำลังย่ำแย่ในตอนนี้เนี่ย
ให้กลับมารุ่งโลดเหมือนกับผลงานที่เคยทำมาเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย
ได้แล้วเนี่ยก็ต้องสนับสนุนผม
หรือไม่อย่างนั้นถ้าไม่สนับสนุนผมก็ต้องอยู่ในลักษณะอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
ซึ่งผมคิดว่า อันนี้เนี่ยผมก็ขอนะขอ เรียน ขอขอ การสนับสนุนจาก สโมสรสมาชิกว่า
ถ้าต้องการให้ทุกอย่างมันพลิกฟื้นกลับไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็พลิกฟื้นสู่ความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของวงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ย
ก็ต้องสนับสนุนให้ผมและคณะเข้ามานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเอาความจริงมาตีแผ่กัน
มาพูดกันชัดเจนลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าก็อันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ผมผมผมพูดได้เต็มปากว่า สมัยที่ผมทำงานมาเนี่ย ในอาเซียนเนี่ย
เราแทบจะไม่ต้องไปพวงเลยเพราะว่าเรากวาดรางวัลทุกรางวัลนะครับมีแต่มีแต่ ฟุตบอลลีกของเราก็ขึ้นไปสู่ระดับสูงสูงของระดับ

อาเซียนทวีปเอเชีย ปัจจุบันนี้เนี่ย ในอาเซียนเนี่ยเราตกมาอยู่ลำดับที่สาม ผมคิดว่าทุกคนไม่ไม่มีความสุขนะในเรื่องพวก

พลิกฟื้นช่วยกันกรอบกู้สมาคมฟุตบอลให้กลับมา
เนี่ยก็ขอให้ ช่วย ดูแลสนับสนุนนะครับคณะของพวกผมนะครับ
ได้ครับครับขอบพระคุณมากเลยครับคุณระวีครับ
เดี๋ยวมีโอกาสคงพูดคุยกันต่อนะครับขอบพระคุณมากครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ก็เป็นเหตุผลนะครับในการกลับมาของคุณวรวีมะคูดีนะครับ
คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นี้
ก็จะเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ